เราก็ยังดำเนินการกันต่อเนื่องนะคะสำหรับปฏิบัติการไทยรัฐสู้โควิด สิบเก้า
ปฏิบัติการฝ่าวิกฤตตรวจหาเชื้อนะคะ ซึ่งเบื้องต้นค่ะทางกทมเนี่ยออกมาเปิดเผยว่ามีการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อในชุมชนไปได้แล้วเนี่ย
เจอผู้ติดเชื้อ เจ็ดร้อยแปดสิบหก คนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ สี่โมงครึ่งแพทย์หญิงอลิสราทัตตากร
ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัยของกทมบอกว่า จากการที่กทมโดยสำนักอนามัยได้ดำเนินการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เชิงรุกในชุมชน
แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคและหญิงตั้งครรภ์ในชุมชนต่าง
มีทั้งหมดเนี่ย สองพันสิบหก ชุมชน ห้าสิบ เขตพื้นที่นะคะ
เริ่มปฏิบัติการกันมาตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมแล้วจนถึงเมื่อวานนี้
ผลที่ออกมานะคะก็สามารถดำเนินการไปได้แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชุมชน
มีประชาชนเข้ามารับบริการเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง คน
จำนวนนี้เป็นการฉีดวัคซีนป้องกัน สามหมื่นแปดพันยี่สิบสี่ คน
ทางไทยรัฐกรุ๊ปและกลุ่มพันธมิตรสนับสนุนไปเนี่ย หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน
ก็อย่างที่บอกไปว่าตรวจเจอผู้ติดเชื้อถึงเจ็ดร้อยแปดสิบหกคนเลยนะคะ
แต่ว่าทุกคนถูกนำตัวส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว สิบห้า คน
อยู่ในระบบสถานกักตัวของชุมชนอีกเก้าคนแล้วก็เข้าสู่ระบบการรักษาตัวที่บ้านเจ็ดร้อยหกสิบสองคนค่ะ